ส่วนเรื่องของเสียอ้วนนะคะอย่างที่เราเกินไปล่าสุดนี้
ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานะคะมีการเซ็นอนุมัติการผลักดันตัว
ผู้ต้องหารายนี้กลับสู่ประเทศไทยแล้วนะคะซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางอยู่
แล้วก็จะมาหยุดที่บริเวณปลอยเป็ดเป็นด่านซึ่งติดอยู่กับประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ช่วงเย็นวันนี้แล้วหลังจากนั้นถึงจะนำตัวเสียอ้วนข้ามพรมแดน
สู่อำเภอคลองลึกจังหวัดสะแก้วในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ซึ่งการส่งตัวนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วนผู้ต้องหาในคดีฆ่าสปายและฟอสที่เขาชีจันทร์นะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรค่ะเปิดเผย
บอกว่าณจนถึงตอนนี้คืออยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ก็ยังไม่ได้รับตัวเสียอ้วนเพราะว่ายังเดินทางไม่ถึงนะคะ
เนื่องจากตอนแรกมีเรื่องของการติดเอกสารต่างขั้นตอนทางธุรการต่าง
ยังไม่สรุปว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ยืนยันว่าทุกคนทำงานเต็มที่

คือพบตรยืนยันชัดเจนเลยว่าตอนนี้เสียอ้วนยังอยู่ฝั่งกัมพูชา
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวแพลมออกมาว่า
จริงแล้วตำรวจไทยนำตัวเสียอ้วนมาอยู่ที่เซฟเฮาส์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
อยู่ฝั่งไทยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ล่าสุดพบตรยืนยันแล้วนะคะว่าเสียอ้วนยังอยู่ฝั่งกัมพูชานะ

เพราะว่าเอกสารยังไม่ได้เซ็นสรุปเซ็นแล้วเซ็นปุ๊บออกเดินทางปั๊บนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามยังอยู่ในฝั่งกัมพูชาจนถึงช่วงเย็นของวันนี้
ยืนยันว่าทางการกัมพูชาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ส่งตัวมาให้
ซึ่งเสียอ้วนยังอยู่ในการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
กัมพูชาและทางไทยก็ส่งพนักงานสอบสวนไปร่วมสอบสวนด้วย
เบื้องต้นเสียอ้วนนะคะจากการสอบสวนให้การเป็นประโยชน์
แต่พบตรบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
หากนำตัวมาจนถึงพรุ่งนี้แถลงข่าวทันทีค่ะ
หลังจากที่วันนี้นะตอนแรกนัดผู้สื่อข่าวจะแถลงข่าว
วันนี้บ่ายโมงตรงเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้
มาถึงเมื่อไหร่แถลงข่าวทันทีนะคะ
ส่วนกำหนดการจะแจ้งอีกครั้งนะคะ
อย่างไรก็ตามพบตรยืนยันว่าการส่งตัวเสียอ้วนกลับ
ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางกัมพูชาต้องการจะได้ผู้ต้องหา
ซึ่งมีลักษณะเป็นคดีฆ่าคนตายเหมือนกัน

บอกว่าให้แลกกันได้ไหมถ้าทางไทยได้ตัว

คนนี้เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญอยากให้แลกเปลี่ยนกันเลย
บอกว่าข่าวนี้ไม่ใช่ไม่ได้เป็นการแลกเปลี่ยนนะ
แล้วก็การส่งตัวเสียอ้วนกลับประเทศต้นทาง

จากตำรวจกัมพูชาเป็นอย่างดีนะคะ
และเสียอ้วนอยู่ในสถานะ
ก็คือหลบหนีเข้าเมืองเป็นภัยต่อความมั่นคง
ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
นะไม่ใช่นะเอาล่ะส่วนเรื่องของขั้นตอนหลังจากนี้
ว่าเอ๊ะเสียอ้วนจะมาถึงไทยยังไงวิธีไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเบนจพลรอดสวาสดิ์
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมือง

ถ้าเกิดว่าขั้นตอนเอกสารต่างเสร็จแล้ว
ซึ่งก็เสร็จแล้วนะหลังจากนี้
ตมของกัมพูชาจะควบคุมตัวเสียอ้วน
จากกรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชา

นำมาส่งผลักดันกลับประเทศไทย

กรุงปลอยเป็ดจังหวัดบันเตียเมียนเจย
ซึ่ง ตมปลอยเป็ดอยู่ตรงข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จุดผ่านแดนถาวรคลองลึกจังหวัดสะแก้วของบ้านเรา
ส่วนความคืบหน้าฝั่งกัมพูชาณตอนนี้เอาณเวลานี้นะคุณผู้ชม
กลับไปสักประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ก็ได้มีการรับแจ้งจากพลตรีซึมสะอาด
ซึ่งเป็นหัวหน้าด่านตมปลอยเป็ดที่เดินทางไปรับตัวเสียอ้วน
กรมตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชา
รายงานบอกว่าตอนนี้นายซอเคงรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา
ได้มีการเซ็นอนุมัติให้ตมกัมพูชานำตัวเสียอ้วน
ผลักดันกลับประเทศต้นทางก็คือประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอน
ในการรับตัวผู้ต้องหามาที่ด่านพรมแดนปลอยเป็ด
คาดว่าเอาล่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เรารอคอย
ใกล้เข้าแล้วนะคะใกล้ความเป็นจริงแล้ว
เพราะว่าคืนนี้ตัวเสียอ้วนน่าจะมาถึงปลอยเป็ดแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับตัวเสียอ้วนนะคะ
ก็คือที่บริเวณด่านถาวรคลองลึกจังหวัดสะแก้ว

เดี๋ยวข้ามมาคลองลึกเลยพรุ่งนี้เช้านะคะ
เตรียมความพร้อมตอนนี้เจ้าหน้าที่ไทยประสานงาน
ร่วมมือกับสพคลองลึกกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสอง
ในการดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ
ส่วนที่สนามเฮลิคอปเตอร์

ของตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสองอรัญญประเทศ

ปลอยเปรตผ่านพรมแดนเข้ามาคลองลึก
พุ่งไปที่ตระเวนชายแดน

ได้นำเฮลีคอปเตอร์มาจอดไว้แล้วนะคะ

เพื่อเตรียมรับตัวเสียอ้วน

ขณะที่เจ้าหน้าที่ตมอรัญญประเทศ

สำหรับการเดินทางผ่านเข้าผ่านออก

บุคคลที่เดินเท้าและยานพาหนะทุกชนิด
ส่วนฝั่งกัมพูชาเองบริเวณตมปลอยเป็ดค่ะ
เจ้าหน้าที่ตมกัมพูชามีการจัดระเบียบยานพาหนะที่ขับผ่านเข้าออกด่านพรมแดน
ห้ามไม่ให้ยานพาหนะทุกชนิด
โดยเฉพาะรถเข็นสองล้อลากเลื่อนจากกัมพูชา
บรรทุกสินค้าจากฝั่งไทยออกไปที่กัมพูชา
ห้ามจอดหรือหยุดบนสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาอย่างเด็ดขาด
ช่วงนี้ก็เข้มงวดเป็นพิเศษนะคะสำหรับด่านตมคลองลึกนะคะ

พรุ่งนี้คาดว่าเราจะได้เห็นโฉมหน้าฆาตกรที่ลงมือสังหาร

จ๊อปสำหรับคดีนี้เสียอ้วนเป็นคนสุดท้าย
สำหรับคดีนี้ทั้งหมดที่ถูกคน
คนที่ถูกออกไม้จับไปก่อนหน้านี้นะคะ